คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดที่ปฐุมธานีนะคะ

ผู้ชายสี่คนไปนั่งกินเหล้าปรากฏว่าเจอเจ้าถิ่นมาแล้วมีเรื่องกัน
พอมีเรื่องกันปุ๊บดาบตำรวจท่านหนึ่งจะเข้ามาห้าม
แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้สี่คนคิดว่าจะเข้ามาสมทบรุมทำร้ายเขาด้วยหรือเปล่า
รู้ไหมคะมันทำไงเอาปืนมาจ่อหัวดาบตำรวจ

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ ครับ
คือคนที่เอาปืนไปเจาะหัวตำรวจนะคะ
สุดท้ายแล้วโดนตำรวจยิงสวนกลับมาได้รับบาดเจ็บและพยายามจะหนี
ชาวบ้านจับไว้แล้วรุมประชาธรรมนะคะ
แหมเหลือเกินจริงเลยนะคะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนสังกษีซอยใจเอื้อหมู่ที่สี่

ดาบตำรวจที่ประสบเหตุชื่อว่าดาบตำรวจสารวุฒิสุขใหม่
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณอนันต์จันทบุตรเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
พร้อมกับชาวบ้านเห็นไหมยืนควบคุมตัวสามคนแล้วอีกคนหนึ่ง
หายไปไหนไหนบอกว่าสี่คนอีกคนหนึ่งหนีไปได้ ครับ
คนนี่ค่ะเลิกซ่าแล้วเจ็บขนาดนี้นะคะ
คนประกอบด้วยใครบ้างจ๊าบแหมชื่อ
จ๊าบอายุยี่สิบปีบูบูอายุสามสิบแปดปีบูเนี่ยบูจริงเป็นคนเอา
ปืนเนี่ยจ่อหัวดับตำรวจสารวุฒินะคะแต่ดับตำรวจสารวุฒิ
ยิงสวนมาก็เลยได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าขวา

ต้นอายุยี่สิบสองปีส่วนเปรมอายุยี่สิบสองปีหลบหนีไป
บู๊ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนอีกสองคน
ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ที่จุดเกิดเหตุนี่กำลังจะพูดเลย
ไปพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
เพลิงมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดคาอยู่ด้วยหนึ่งนัด
พร้อมกับกระสุนปืนอีกสามนัดปลอกกระสุนอีกสองปลอก
เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะถูกแล้วนะคะตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามดาบตำรวจสารวุฒินะคะท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือดาบอยู่ในบ้าน
แต่บ้านของดาบอยู่ไม่ไกลจากจุดที่วัยรุ่นทะเลาะกัน
ก็เลยออกไปห้ามปรามแต่ปรากฏว่าหนึ่งในสี่คนเนี่ยเอาปืนมาเจาะหัวพี่ดาบ
แล้วบอกว่าตำรวจไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งออกไปนี่สั่งดาบด้วยนะคะ
ดาบแกก็เลยรวบรวมสติพยายามพูดเกลี้ยกล่อมทั้งสี่คน
ฟังไหมไม่ฟังหรอกค่ะแล้วฤทธิสุราเป็นเหตุสังเกตได้ด้วยนะคะ
พี่ดาบแกเลยกลับเข้าบ้านไปไปขอกำลังเสริมมาตำรวจมาสมทบ
แล้วสุดท้ายค่ะเห็นไหมจับได้ทั้งหมดเลย

อุกอาจมากจริง ทันใดนั้นเวลาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดัง
ขึ้นปั้ง ผมก็รีบออกมาอีกรอบหนึ่ง ได้รีบออกมาอีกรอบหนึ่งก็ก็ เขา ครับผม เขาก็ เอาปืนมาจ่อผมอีกรอบหนึ่ง ครับ อืม
ผมก็เลยบอกว่า ให้วางปืนให้วางปืน ครับ เขาก็ไม่ยอมวางเอาปืนมาจ่อผม
คือพี่ดาบตำรวจท่านนี้พยายามพูดเกลี้ยกล่อมแล้ว
ทำตามยุทธวิธีที่ควรจะเป็นและควรจะทำแล้ว
แต่ฝั่งนู้นไม่ยอมเองพยายามแบบคือเหมือนจะยิง
นึกออกไหมคะจะยิงมาที่ดาบสุดท้ายแล้วยังไงอะ
ก็ดาบก็ต้องยิงสวนไปนะคะก็บอกว่าเป็นการป้องกันตัว
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเล่าไปหมดแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ท่านภูมิกับโรงพักเมืองปฐุมธานีท่านบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนสอบปากคำ
แจ้งความดำเนินคดีแต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
ถึงแม้ว่าคนที่ไปยิงวัยรุ่นบาดเจ็บเนี่ยเป็นดาบตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรม